คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงความสวยความงามเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับผู้หญิงของเรามาอย่าง ยาวนานและตลอดเวลา เลยนะคะคุณผู้ชมและเป็นสิ่งที่ลดไม่ได้เลยไม่ ว่าจะนาน แค่ไหน ก็ตาม วัน นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ยังคงความเป๊ะนี่เลยค่ะแม่แอ๊วอัมพาภูสิทธิ์ คือ เรียกว่า เป็นดาราเจ้า บทบาทมาตั้งแต่สมัยสาค่ะ อุ้ยนี่สวยจริงๆอะ โอ้โ ฮ โอ๊ย สวยแม่แอลสวยมากวๆตอนนี้อายุเท่าไหร่หรือไม่จ๊ะดูจากรูป หก สิบสองคุณ พระแล้วหันมาดูแม่ตัวเองที่บ้านเฮ้อ อะไร กัน เออแล้วครั้งหนึ่งแม่ โอ้โฮเทาดำ อุ๊ยอ่อนกว่า วัย มาก
เคยขึ้นเขียงโมหน้าใหม่เรียกว่าตอนนี้เป๊ะปังไม่ไหวแล้วยิ่งได้เคคอัพแบบสวยสวยจากน้องฉัดคือเห็นภาพแล้วบอกเลยนะคะว่าเลิศมากค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งแม่ค่ะแม่จิ๊กนวรัฐคนนี้บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือทางการแสดงไม่แพ้ใครและความสวยก็ปังไม่มีแผ่วค่ะอายุอนามตามเข้าไป๖๓แล้วแต่ว่าแม่จิ๊ก